ตอนนี้เราเฮหนักเข้าไปอีกนะคะเพราะว่าหลังจากกักตัว สิบสี่ วันทุกคนปลอดเชื้อแล้วนะคะ
แต่ว่ายังมีหนึ่งคนเหมือนกันที่รอดูอาการอยู่นะคะไปดูบรรยากาศกันหน่อยวันนี้จะได้กลับบ้านแล้วนะคะ
ติดตามบรรยากาศจากคุณครินทร์ กมุตโยธินผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีรายงานจากสัตหีบค่ะเชิญค่ะ
บรรยากาศหน้าอาคารรับรองในอำเภอสัตหีบของกองทัพเรือครับ

คนไทยทั้ง หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด คนจากเมืองอู่ฮั่นประเทศจีนจะได้เดินทางกลับบ้านครับ
ซึ่งหลังจากที่ถูกกักตัวมาจนครบ สิบสี่ วันเพื่อเฝ้าระวังเชื้อโควิด สองพันสิบเก้า ครับ

คุณผู้ชมจะเห็นได้ว่าจะมีเต็นต์ของกองทัพเรือนะครับ
คอยจัดเตรียมไว้เพื่อที่จะเป็นจุดคัดกรองด่านสุดท้าย
ตรวจคนไทยทั้งหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดคนก่อนส่งกลับบ้านตามปฏิบัติการของกองทัพเรือ
ตั้งแต่นำกลับมาจากประเทศจีน
ครับซึ่งบรรยากาศในตอนนี้นะฮะก็จะเป็นการเตรียมความพร้อม
ซึ่งหลังจากนี้รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุข
นายสาธิตปิตุเตชะจะเดินทางมาเป็นประธานในพิธีนะครับ
ซึ่งบรรยากาศในตอนนี้นะครับเดี๋ยวจะให้คุณผู้ชมเห็นนะครับว่าบรรยากาศภายในบ้านพักนะครับ
ตอนนี้ครับบริเวณ ที่เป็นอาคารรับรองในส่วนของอาคารเจ็ดของกองทัพเรือนะครับ
คนไทยทั้ง หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด คนที่พักอยู่ที่นั่นนะครับ ก็ได้เตรียมพร้อมเก็บข้าวของนะครับ ที่เตรียมจะเดินทางกลับครับ
ซึ่งจะมีอีกหนึ่งคนนะครับที่ยังคงพักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลชลบุรีเนื่องจากยังพบเชื้อโควิด สองพันสิบเก้า อยู่ก็ยังต้องเฝ้าดูอาการนะครับก่อนที่จะส่งกลับ
โดยชุดแรกนะครับกองทัพเรือได้จัด ไว้ทั้งหมด สิบสอง คนนะฮะที่จะเดินทางออกมาจากอาคารรับรองในเวลา เก้านาฬิกา

เหมือนเป็นการคอยต้อนรับไทยทั้งหมดก่อนจะออกมา จัดได้อย่างชื่นมื่นนะครับ ซึ่งเมื่อคืนที่ผ่านมาครับมีรายงานว่าภายในอาคารรับรองเจ็ดที่เป็นอาคารรับรองของคนไทยนะครับได้มีการจัดเลี้ยงเล็กๆครับเป็นการจัดเลี้ยงในส่วนของคนไทยทั้งหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดคนและเจ้าหน้าที่ที่อยู่ด้วยกันตลอดระยะเวลาสิบสี่วันภายในบ้านพัก
ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูบรรยากาศข้างใน ซึ่งเมื่อคืนนะครับทั้ง มีการเขียนข้อความ ความรู้สึกถึงเจ้าหน้าที่ที่ดูแลพวกเขามาตลอดระยะเวลา สิบสี่ วันนะครับ ซึ่งบรรยากาศ ถ้าคุณผู้ชมได้เห็นภาพเมื่อคืนที่ผ่านมาครับก็จะเป็นภาพที่มีความชื่นมื่นและคนไทยทั้งหมดนะครับยังได้บอกกับเจ้าหน้าที่ด้วยนะครับว่า เดี๋ยวหลังจากนี้นะครับทุกเดือนกุมภา
จะมีการมานัดพบปะกันระหว่างคนไทยจากเมืองอูฮั่นทั้งหนึ่งร้อยสามสิบแปดคนแล้วก็เจ้าหน้าที่และก็ ทหารเรือนะครับ
ซึ่งบรรยากาศในตอนนี้นะครับจะเห็นว่ามีการบันเลงเพลง คลอไปของวงดุรยางทหารเรือนะครับ
ซึ่งอีกไม่ถึงหนึ่งชั่วโมงครับ นายสาธิตปิตุเตชะรัฐมนตรี
การกระทรวงสาธารณสุขจะเดินทางมาเป็นประธานในพิธีนะครับ
เดี๋ยวเราจะตรงพื้นที่บริเวณนี้นะครับคุณผู้ชม ผู้สื่อข่าวสามารถมายืนปักหลักรายงานได้
เนื่องจากเป็นพื้นที่โซนปลอดภัยที่ถูกจัดไว้เป็นพื้นที่โซนสีเหลืองนะครับ
ซึ่งหลังกำแพงไปนั้นนะครับจะเป็นพื้นที่โซนสีแดง
ซึ่งเจ้าหน้าที่เนี่ยยังขอความร่วมมืออย่าเพิ่งให้สื่อมวลชนเข้าไปบริเวณด้านในนะครับ
เป็นการทำความสะอาดใหญ่ เพื่อให้อาคารรับรองนี้นะครับ
กลับมาเปิดให้ประชาชนทั่วไปและกำลังพลในส่วนของกองทัพเรือเนี่ยได้เข้าพักนะครับ
ซึ่งบริเวณพื้นที่ด้านในนะครับเดี๋ยวหลังจากคนไทยทั้งหมด
คนไทยทั้งหมดออกมานะครับจะมีการตรวจเชื้อเป็นขั้นตอนสุดท้ายก่อนนะครับ
บริเวณ ก็จะมี สาธารณสุขนะครับคอยอยู่
เพื่อจะตรวจเชื้อเป็นครั้งสุดท้ายเหมือนเป็นการคัดกรอง
เพื่อสร้างความมั่นใจหลังจากที่คนไทยทั้งหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดคนที่จะเดินทางกลับบ้านในวันนี้
มั่นใจครับว่าปลอดเชื้อโควิด สองพันสิบเก้า อย่างแน่นอนนะครับ
สำหรับขยะนะครับผู้สื่อข่าวได้รับข้อมูลมาจากเจ้าหน้าที่นะครับว่า
ขยะทั้งที่เป็นขยะติดเชื้อใน อาคารรับรองนะครับ
จะถูกนำไปกำจัดในส่วนของอบจจังหวัดระยองครับ
ที่จะนำขยะทั้งหมดไปกำจัดด้วยความร้อนแปดร้อยองศานะครับ นะครับ
ตอนนี้ก็มีเจ้าหน้าที่นะครับเตรียมความพร้อมแล้ว
อีกไม่ถึงครึ่งชั่วโมงหลังจากนี้นะครับ
พิธีส่งคนไทยกลับมาตุภูมิครับจะเริ่มต้นขึ้นโดยจะมี
รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะครับเดินทางมาเป็นประธานในพิธีนะครับ
ตอนนี้ก็มีเจ้าหน้าที่ชุดแรกทยอยเดินทางเข้ามาแล้วนะครับ
ครับและเดี๋ยวอีกประมาณเวลาเก้านาฬิกานะครับ
ทางเจ้าหน้าที่ครับจะแจ้งว่าคนไทยชุดแรกครับสิบสองคนจะเดินทางออกมา
แล้วก็พบกับญาติญาติที่รออยู่บริเวณเต็นต์ทางด้านหลังของผมนี้นะครับ
และนี่ก็เป็นความเคลื่อนไหวและบรรยากาศล่าสุดนะครับที่อาคารรับรองในอำเภอสัตหีบของกองทัพเรือครับ
กรินด้วยนะคะสรุปแล้ววันนี้นะคะ
จริงแล้วมีหนึ่งร้อยสามสิบแปดคน

ว่าน่าจะมีอาการติดเชื้อเนี่ยนะคะ
แต่ว่าอย่างไรก็ตามบรรยากาศที่
ทุกคนจะกลับเข้าสู่อ้อมอกครอบครัว